เมษายนใช่ไหมสงกรานก็จะต้องมีนางสงกรานใช่ไหมคะมาดูหน่อยค่ะ
ปีนี้วันมหาสงกรานนะคะคุณผู้ชมตรงกับวันพฤหัสบดีที่
ขออภัยสิบสี่เมษายนขึ้นสิบสามค่ำเดือนห้าเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสี่สิบหกวินาที
นี่ค่ะนางสงกรานนามว่ากิรินีเทวีแปลว่านางช้างหรือนางผู้มีช้างนะคะ
เห็นไหมคะหน้าจอทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑาอาภรณ์แก้วมรกตภักษาหารถั่วงา
หัดขวาทรงขอพระหัดซ้ายทรงปืนเสด็จยืนมาบนหลังช้างแบบนี้นะคะ
วันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็นจศหนึ่งสามแปดสี่วันที่สิบหกเมษายนเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสี่สิบแปดวินาที
วันอาทิตย์เป็นอธิบดีฝนบันดาลฝนตกสี่ร้อยหาตกในโลกมนุษย์สี่สิบ
นาคให้น้ำสี่ตัวทำนายว่าฝนดีตลอดปีค่ะเกณฑ์ธัญหารวิบัติข้าวกล้าในภูมินา
ด้วงและแมลงกินได้ผลครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งนะคะ
เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีเตโชหรือว่าธาตุไฟแปลว่าน้ำน้อยนะคะ โอ้แป๊บๆนี่จะสงกรานต์แล้วนะฮะ